ความคืบหน้าในเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้ต้องหาชาวอิสราเอลทั้งสองคนที่ตำรวจก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ แล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ
เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ
คุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
สำหรับขั้นตอนการชี้จุดตามคำให้การของผู้ต้องหาซึ่งทั้งสองคนนั้นยินยอมไปชี้จุดนะครับ
โดยมีหนึ่งคนยังคงให้การปฏิเสธและยังไม่ให้การใดกับตำรวจ
จากอ้างว่าต้องการรอทนายความที่เดินทางมาจากอิสราเอล
ขณะที่รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
พยานหลักฐานที่ตำรวจมีนั้นสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอนครับ
นายอียานโบคานและนายโดเลฟซูอาเรสสองผู้ต้องหาชาวอิสราเอล
ถูกตำรวจคุมตัวมาชี้จุดตามคำให้การหลังนายโดเรฟยอมรับสารภาพ
ว่าได้ลงมือก่อเหตุแทงชาวอิสราเอลจริงแต่ตัวของนายอียานนั้นยังคงให้การปฏิเสธ
โดยอ้างว่าต้องการรอทนายความชาวอิสราเอลเข้าร่วมกระบวนการสอบปากคำด้วย
โดยจุดแรกที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดคือบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์นะครับ
ซึ่งจุดนี้คือจุดหลักที่ผู้ต้องหาลงมือโดยอาศัยจังหวะที่ผู้ตายขับรถผ่านมา
จึงเร่งเครื่องยนต์เพื่อพุ่งชนและนายโดเลฟนั้นกระโดดลงจากรถมาวิ่งไล่แทงผู้ตาย
โดยนายอียานยังคงอยู่ภายในรถเพื่อรอจังหวะซึ่งระหว่างการทำแผนนะครับ
นายโดเลฟได้กล่าวขอโทษเป็นภาษาฮิปริวผ่านล่ามที่เป็นคนไทย
โดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและพนักงานโรงแรมรวมถึงประชาชนเข้าร่วมดูการชี้จุดนี้จำนวนมาก
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไปชี้จุดต่างทั้งอพาร์ทเมนต์ของผู้ตาย
โดยมีกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่าหนึ่งกองร้อยคอยดูแลความปลอดภัยด้วย
ผมมีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านยืนยันนะคะว่าแม้ผู้ต้องหาจะให้การภาคเศษแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนาเพียงพอที่จะเอาผิด
อุปกรณ์ต่างที่ผู้ต้องหาใช้ลงมือรวมถึงภาพวงจรปิดสอดคล้องมัดตัวพฤติการของผู้ตายได้
ซึ่งปมปัญหานั้นมาจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวที่เคยทำร้ายซึ่งกันและกันมาก่อน
พอผู้ต้องหากับผู้ตายมาพบกันจึงลงมือก่อเหตุขึ้น
ซึ่งช่วงเวลาการเดินทางเข้าประเทศของทั้งผู้ต้องหาและผู้ตายนั้น
ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้มีการวางแผนมาจากต่างประเทศเพื่อมาตามฆ่าล้างแค้นแต่อย่างใด
พร้อมยืนยันว่าคนร้ายนั้นลงมือก่อเหตุเพียงสองคน
และไม่มีคนอื่นนั้นให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
โดยภายหลังจากการชี้จุดประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้วนะครับ
ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุยเป็นผลัดแรก
โดยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมคือวันนี้
จนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์
จากผลการสอบปากคำของผู้ต้องหานั้นยังไม่แล้วเสร็จ
และยังคงรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่
พร้อมให้เหตุผลในการคัดค้านประกันตัวด้วยนะครับว่า
คดีนี้มีอัตราโทษสูงและผู้ต้องหานั้นเป็นชาวต่างชาติ
มีพฤติการหลบหนีนั่นเองครับ และข้อมูลล่าสุดที่ได้รับณขณะนี้
ก็คือสารนั้นอนุญาตให้ฝากขังตัวของสองผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งคดีนี้ไม่มีญาติมาประกันตัวในชั้นศาลด้วยนะครับ
ทำให้ภายหลังจากที่สารอนุญาตให้ฝากขังแล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ขึ้นรถของราชธรรมไปคุมขังไว้ที่เรือนจำเกาะสมุยทันทีครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรบ่อผุดครับ